ท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่ได้ทันบอกท่านตั้งแต่แรก ว่าวันนี้เรามีเรื่องของแสงกระสือ
ค่ะ อ่ามันมีประเด็นขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยต้องย้อนไปที่พื้นที่อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ที่จังหวัดชายภูมิจำได้ไหมครับเราเคยตามกันต่อเนื่องมาหลายวัน
ใช่ค่ะขออภัยที่บอกว่าอวสารไปแล้ว เออภาคสองตามตามมา อันนี้ภาคสอง
มันยังมีต่อมันยังไม่จบนะฮะนี่นะฮะพื้นที่ที่หมู่บ้านวังไอ้จีด
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิโอ้โหบรรยากาศเขาสวยนะ
เห็นไหมฮะบรรยากาศทิวทัศน์ช่วงเวลานี้ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยต้องลงพื้นที่อีกสักครั้งค่ะคืออย่างนี้ฮะคือหลังจากที่เราอยู่มาหลายวัน
พยายามตามหาแสงที่ถ่ายกันได้ทั้งชาวบ้านถ่ายได้เราถ่ายได้
แล้วก็ยังหาบทพิสูจน์ไม่ได้นะว่ามันคือแสงอะไร นะก็คิดว่าอะ เดี๋ยวกลับมาก่อน
มีอะไรใหม่ประเด็นใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยกลับไป
สุดท้ายแล้วกลับมาได้ไม่กี่วันมีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปียชาติเอ้ย
กลับมาหน่อยเพราะว่า ป้ามีเรื่องจะบอก ไม่ใช่กระสงกระสือที่ไหนหรอก ค่ะ
อ่าไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางศาลเจ้าปู่หรือว่าผีสางอะไรที่ไหนทั้งสิ้น
แต่นั่นคือวิญญาณของคนโบราณในอดีตที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้
ที่เขาเฝ้าสมบัติอยู่ เขาเรียกว่าคนแปดศอก คนแปดศอก
แล้วแถวเนี้ยมีสมบัติเยอะด้วยค่ะคุณปียชาติก็เลยลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไปคุยกับนางสำรานนามสกุลปรึกษาอายุห้าสิบแปดปี
ชาวบ้านวังไอ้จีดตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
นะฮะนี่ฮะ ปียชาติก็บอกว่าอ่า ป้า ปรึกษากันก่อนนะ อืม
ตามนามสกุลของป้าเลยค่ะไปจักรยานยนต์กันอย่างนี้
พ่วงข้างไปอย่างนี้ไหนตรงไหนมันคืออะไรสมบัติสมบัติอะไรยังไง
ป้าสำรานพาไปดูไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านครับ ป้าสำรานบอกว่าจุดนี้แหละ
คือจุดที่ขุดเจอเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่เมื่อสี่สิบปีก่อน นี่แถวเนี้ย
แล้วทุกวันนี้ยังมีเศษหม้อเศษหายเก่าหลงเหลืออยู่เลยนะ
แต่ว่าคนเข้ามาทำไร่มันสำปะหลังกันเยอะรถถงรถไถปรับหน้าดินขุดดิน
มันก็แตกพังเสียหายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่เห็นไหม ค่ะ
ยชาติไม่เชื่อป้าเลยเห็นไหมเนี่ย ยังเจออยู่เลยชิ้นเล็กชิ้นน้อย ค่ะ
เห็นไหม ป้าสำรานบอกว่าตอนที่มาเจอเนี่ยตอนนั้นคือจะมาขุดดินปลูกกล้วยนะ
อ่าขุดไปเมตรกว่า ก็ไปเจอพวกหายเก่ากับกำไรสำริด นี่ฮะ
แล้วพื้นที่แถวนี้มีเต็มไปหมดแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดแล้ว
อาจจะมีเมื่อก่อนนี้ใครอาจจะเจอชิ้นใหญ่แต่ว่ามันก็หายไปก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนบ้าง
นี่นะครับ แล้วทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปต่อครับ
ไปที่บ้านโป่งนกอำเภอเทพสถิตอยู่ใกล้กับบ้านวังไอ้จีดนะฮะ
อยู่ติดกันเลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่า
นี้นะครับได้เจอกับนายประเสริฐเหมือนสันเทียอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าที่หมู่บ้านของเขาก็ขุดพบวัตถุโบราณเหมือนกันนะ
เหมือนกับที่มีชาวบ้านขุดเจอที่บ้านวังไอ้จีดเลย
แต่ที่บ้านโป่งนกจะเจอโครงกระดูกด้วย
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่านี่คือโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
ชาวบ้านโป่งนกเขาเล่าขานกันมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ในอดีตเนี่ยในพื้นที่แถวนี้ มีนักรบโบราณนะครับ
ซึ่งนักรบโบราณในอดีตจะสูงกว่าคนทั่วไปในปัจจุบันเนี่ย
คือแม้แต่คนทั่วไปในโบราณเองเนี่ยนักรบโบราณเนี่ยเขาจะสูงกว่า
สูงกว่าคนปกติธรรมดาสองเท่า
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าพวกมนุษย์แปดศอกหรือว่าคนแปดศอก ค่ะ
เพราะว่าสูงมากนะฮะจะสวมสร้อยคอมีกำไรข้อมือ
แล้วก็มีกำไรเท้าเป็นกำไรสำริดนี่
คนทั่วไปสูงอย่างมากก็สองเมตร
แต่คนเหล่านี้เนี่ยสูงสี่เมตร
แต่เขาจะเรียกกันว่าคนแปดศอก ค่ะ
คือชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้เราฟังบอกว่า
คาดว่าในสมัยนั้น น่าจะมีการทำศึกสงครามกัน
อำเภอหนองบัวระเวนะครับเพราะว่าในพื้นที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านในสองอำเภอนี้เนี่ยจะขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโครงกระดูกของคนทั่วไป เชื่อว่าเมื่อก่อน
ตอนที่มาอยู่แถวนี้แล้วก็มีสมบกสมบัติอะไรพวกนี้
อาจจะเกิดโรคระบาดขึ้นอย่างโรคหา
หรือว่าไข้ป่าทำให้ผู้คนเหล่านี้ล้มตายหมด
แล้วก็ต้องฝังร่างกันไว้ฝังศพกันไว้คงมากมายหลายศพ
หลายสิบปีก่อนชาวบ้านเนี่ยเคยขุดแล้วก็เจอศพนะ
เจอศพพ่อแม่ลูกที่เป็นมนุษย์โบราณเนี่ยสามคนอย่างนี้ก็เจอ เจอที่กลางทุ่งนาในหมู่บ้าน แล้วทุกวันนี้ก็ยัง
เจอเศษหายโบราณหลงเหลืออยู่นะกำไรสำริดลูกปัดดาบโบราณ
เพราะฉะนั้นแสงไฟที่เราเห็นเห็นเนี่ยเนี่ยคือคำตอบที่ชาวบ้าน
ให้ข้อมูลกับเราล่าสุดบอกว่าคือแสงไฟของมนุษย์แปดศอก
หรือคนแปดศอกในโบราณ ที่เขายังเฝ้าสมบัติของเขาอยู่
ของโบราณคนแปดศอกเพราะเทียบกับตัวคนปกติแล้ว
มันจะสูงยาวกว่าอีกช่วงตัวหนึ่ง
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของคนเก่าคน ครับคนโบราณน่าจะ เกินร้อยปีอยู่
ก็พากันมาขุดเอาสมบัติเอามีดเอาประคำเอากล้องแขนข้อแขน เยอะ
มีดดาบยาวก็มีขนโบราณก็มี
เพราะฉะนั้นนายประเสริฐบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ยืนยันกับคุณปียชาติคงถิ่นว่าที่เห็นกันเนี่ย
แสงไฟประหลาดนั้นไม่ใช่กระสือ ไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับ
แต่นั่นคือคนโบราณวิญญาณของคนโบราณคนแปดศอก
ที่เขายังคงเฝ้าสมบัติของเขาอยู่แล้วเขาก็จะมาปรากฏให้เห็น
ก็แล้วแต่ว่าคนจะเจอหรือไม่เจอแต่นายประเสริฐเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขาก็เคยเจอค่ะเคยเจอพร้อมกับชาวบ้านหลายคนด้วย
แต่ว่าตอนนั้นเขาถ่ายคลิปถ่ายภาพไม่ทันนะซึ่งคุณปียชาติก็เลย
ไหนกลับไปอีกรอบแล้วเพราะฉะนั้น อยู่ต่อกันแล้วกัน
เดี๋ยวลองตามต่อว่าเออตกลงแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่
จะลึกลับอาถรรพ์หรือว่าจะวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์เดี๋ยวเอาให้รู้กันอีกสักทีนึง
งั้นอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องไม่ใช่กระสือแล้ว
ก็เนี่ยเป็นต้องเนี่ยมนุษย์โบราณแปดศอกเนี่ย